ปลื้มผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจออกหมายจับว่าข่มขืน
น้องเนี่ยนะคะก็ไปมอบตัวแล้วที่สพชนบุรี

ก็ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปลื้มก็บอกแค่ว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืน

ไม่ยอมพูดความจริงแล้วก็โยนความผิดไปให้ตัวเขาลองดูบรรยากาศดูค่ะ ไปไป ข่มขืนกระทำชำเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะคือว่าเนี่ยที่ผมมาคือว่าผมมารับผิดชอบน้องเขา คือ ผมติดคุกอยู่แล้วผมรู้ตัวผมมาเนี่ยคือว่าผมไม่มีสิทธิ์รอดอยู่แล้ว ก็คือว่าจะหนีไปเพื่ออะไรแค่นั้นผมขอจบแค่นี้พอ เนี่ยค่ะ ทางตำรวจก็นำตัวในปลื้มนายกีรติคำมี ครับ อืม
ไปสอบปากคำนะคะก็ตำรวจบอกว่าคือในปลื้มเนี่ยติดต่อขอมอบตัวเอง
แล้วก็ให้การภาคเศษในปลื้มก็ยืนยันกับสื่อมวลชน
อีกครั้งว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเขายืนยันว่ามีการคบหากัน
ในวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงสมยอม
หนีไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ผมก็เป็นคนทำแต่ผมแค่
ไม่ได้ไปทำตามที่ข่าวเขาลง
มาณนั้นครับ รับยังไงเสร็จยังไงครับ ปฏิเสธหมายถึงว่ารับว่ามีอะไรกับน้อง แต่ว่าไม่ได้ข่มขืน
คือจะข่มขืนไม่ข่มขืนมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเขายังเป็นเด็กเยาวชนอยู่
อายุแค่สิบสี่ทีนี้ทางพ่อของในปลื้มอะค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกัน ก็บอกว่าทางผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาเรียกเงินเขาเรียกค่าเสียหายห้าแสนบาท
แล้วพ่อยืนยันว่าพ่อพูดความจริงมีพยานรู้เห็นในเรื่องของการเรียกค่าเสียหายด้วย
แม่เขาเรียกมาห้าแสนเอาให้กันแต่ไอ้ล้านนึงคือว่าที่ผมให้ลูกพูดเนี่ยคือว่า
ผมจะผมหมั่นไส้ผู้ชายอยู่คนไอ้ที่ยืนอยู่ด้วยมันเรียกมาล้านหนึ่งอะ
มันพูดไปได้ยังไงความผมไม่ใช่คนรวยเห็นไหม
แล้วมันพูดได้ยังไงเงินสามหมื่นขับรถชนหมา
ได้เยอะกว่ามันเอาคนกับหมาไปเทียบกันได้ยังไง
จริงไหมมันตีราคาคนอย่างนั้นได้ยังไงวันนั้นคนที่อยู่ในนั้นก็ไม่ใช่มี
พวกผมสองสามคนนะแต่คนที่ไปกับผมอะเอ่อ
น้องคนนั้นที่มันมารับผมที่รถตู้นะผมก็ไม่เคยไปบ้านเด็กด้วย
แต่มันมันเคยไปกันอ่ามันเกี่ยวกับพวกคนที่เคยปล่อยเงินกู้อะ
เขารู้ เขาเดือดร้อนเขาอะเพราะเขาบอกว่าถ้าผมออกเงินกู้นะ
ผมจะพาไอ้ปื้มหนีเลยนี่ผมไม่ได้ออกแล้วผมจะได้ยังไง
ผมต้องให้พ่อมาขอความเป็นธรรมให้เขาหน่อย
เด็กอะถ้ามันข่มขืนมันต้องไม่คุยเฟสกันหรอก
โอ้โหแล้วผมถามจริงอะแน่จริงแล้วเด็กมันบล็อกลูกผมทำไม
มันบล็อกเฟสลูกผมเพื่ออะไรเออถ้าคนมันบริสุทธิ์ใจเด็กนะ
แต่ผมไม่ว่าเด็กนะ ผมไม่ได้ว่าเด็ก สุดท้ายตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ครับ
เอาตัวในปลื้มไปสอบสวนต่อที่สพแสนศุกร์คัดค้านการประกันตัว
แล้วก็ตำรวจก็จะต้องรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อส่งฟ้องนะคะ
ทั้งหลายทั้งปวงมันก็เกิดจากความไม่ยับยั้งชั่งใจนะ
คือเราเป็นผู้ชายอายุเยอะกว่าเขา
เราต้องรู้แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กเป็นเยาวชน
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะแบบไปทำอะไรกับเขา

กฎหมายก็คุ้มครองเยาวชนนี่แหละค่ะ